ดูเรื่องนี้ค่ะเรื่องนี้ก็

อยู่บนรถมันอย่าใจร้อนดิโนะ
เวลาแบบเออใครจะมาปงมาบิด เดี๋ยวเดี๋ยว

เข้าไปใครที่อยากจะไปก่อนก็ให้เขาไป
ไม่เป็นไรเขาจะปาดเราก็ปล่อยเข้าไปเถอะ

ไปดูคลิปกันหน่อยจากบนถนน
มันลามไปถึงในโรงเรียนค่ะ

แล้วพี่เบียดเอาดิเอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิ เอามา เอามา เอามา เอามา เอามา เอามา เอามา เดี๋ยวมา
โอ้โหเป็นไงอะเป็นไง
ใจเย็นนะพี่นะ

คิดว่านักเรียนตีกันนะเห็นไหมตกใจนะ
เมื่อกี้ขวัญบอกไปแล้วบอกว่าเรื่องมันเกิดบนถนน
แล้วทำไมมันไปจบอยู่ในโรงเรียน เออนั่นสิ
คือรถคันนี้เขาเป็นผู้ชายคนหนึ่ง
เป็นพี่มารับน้องสาวที่โรงเรียน

ไปปาดกันแล้ว มองหน้ากัน ตัวพี่ชายคือหนุ่มคนเนี้ยคือเหมือนกันก็ไปเบิ้ลเครื่อง ใส่กันด้วย เออเห็นไหมได้ยินเสียงเบิ้ลเครื่องใช่ไหม อ่าไปเบิ้ลเครื่องคู่กรณีเขาบอกว่าตัวหนุ่มสิบเก้าเนี่ยเขาคิดว่าอะจบละจบไปละไม่มีอะไรเพราะเห็นคู่กรณีขี่ไปแล้วไง ถู ครับอะฮะ โอ้นี่นี่ไงเร่งเครื่องไปแล้ว ครับ ได้ยินครับ ดังค่ะ ครับตอนแรกขี่เลยโรงเรียนไปแล้วนะ
ขี่ไปแล้วสุดท้ายจังหวะที่เขาเลี้ยวรถเข้ามาในโรงเรียนจะมารับน้องสาว
ผู้ชายที่เป็นคู่กรณีอีกคนนึงนั่นแหละลงมาเลยค่ะ
แล้วตามมาถึงที่ตรงข้างประตูฝั่งคนขับ

นี่วิ่งมาเลยวิ่งข้ามสนามบาสมาเลยเห็นไหม

แล้วก็ง้างหมัดสาวรัวเข้าไป
นี่แหละแล้วน้องหนุ่มสิบเก้าคนนี้เขาบอก

ใช่ ก็เลยโดนแบบเต็ม

แล้วเขาไม่ได้สู้สักหมัดเลย

แล้วรู้ไหมว่าพอตอนระหว่างเกิดเหตุอะ
สาวหมัดแรกๆอะสามสี่หมัดแรก
ก็ยังไม่มีใครรู้นะเด็กเขายังเล่นบาสกันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
จนกระทั่งมันเริ่มมีเสียงดังขึ้น
น้องนักเรียนผู้ชายเขากรูกันเข้ามา

คุณผู้ชมอันนี้คือกล้องวงจรปิดในโรงเรียน

ตั้งแต่วันไหนวันที่เจ็ดธันวาคม
คือคุณผู้ชมตามภาพเล่าไปหมดแล้วนะคะ
ทีนี้ถามว่านี่น้องสภาพเป็นแบบนี้

เออแต่ผมคิดไงว่าอ้าวตอนนั้นมันคงจะจบกันแล้ว
ก็เห็นคู่กรณีขับรถแซงซ้ายมา

ก็เลยอะตามวัยรุ่นนะเนาะเบิ้ลเครื่อง
ทีนี้ปรากฏว่าคุณพ่อของผู้เสียหายค่ะ

มันเป็นเรื่องที่ทำให้ลูกนอนไม่หลับเลยนะ

พ่อท้าเลยถ้าอยากตีนะมาตีกับพ่อ ฟังแล้วฮะ อย่าเก่งแต่กับเด็กครับ กับผู้ใหญ่ดีกว่า มากับผู้ใหญ่เนี่ยท้าเลยมา ไม่ได้ผมไม่ได้ว่านี่นะ แต่คุณน่ะ ถามว่าวันนั้นถ้าเป็นผู้ใหญ่นั่งอยู่นั่นน่ะคุณจะกล้าไหมไม่ใช่เด็กอะแต่นี่คุณไปตีเด็ก

สิบกว่าคุณแล้วก็น้องที่ขับรถอายุสิบเก้าเองพ่อก็เลยไม่ยอมบอกเฮ้ยเองไม่มีศักดิ์ศรีเลยเองมาตีข้าดีกว่า ตัวตัว แต่ว่าทุกคนต้องใจเย็นๆนะทุกฝ่ายต้องใจเย็นๆนะอย่าใช้ความรุนแรงเราก็ไม่สนับสนุนนะครับก็ให้กฎหมายเนี่ยเขาดำเนินการต่อแล้วกัน อืมอาโอ๊ย ไปกันใหญ่คุณพ่อ เออใช่ค่ะ นะคะเนาะจริงๆ อีกอย่างหนึ่งเข้าไปในสถานที่ศึกษาแบบนี้ด้วยนะคะ แต่ว่ายังดีที่น้องๆนักเรียนเนี่ยมีสติช่วยกันห้ามครับ